มวยไทยไฟเตอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวร
อนุภักดีนะครับ ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับจะมีรายการมวย

แล้ววันนี้เป็นรายการพิเศษที่เราจะพูดคุยถึงเรื่องนี้

วันนี้ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้แบบสดนะครับ
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

และอีกหนึ่งท่านนะครับพี่อันนะครับ

แต่จริงแล้วเนี่ยยังมีคนเบื้องหลังอีกหลายคน
ที่ทำงานอย่างหนักทำให้รายการมวยนี้เกิดขึ้นมา

ที่อยากรู้จริงว่ามันสนุกยังไงมวยรายการนี้

ความมันแล้วก็เงินรางวัลเห็นว่ามีรถแรกแจกแถมกันเต็ม
เรียกว่ารายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ ที่เอ่อจะ on air ถ่ายทอดสด ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมเนี่ยครับ
จะเป็นรายการมวยที่เราจะเน้นความมัน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย โอ้โหทุกคู่เลยนะครับไม่ไม่ต่ำกว่าร้อย เกินร้อยได้ไหม ต้องได้สิ
การันตีขั้นต่ำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับมวยเอ่อในวันพรุ่งนี้เนี่ย อ่าต้องบอกไม่ต่ำกว่าร้อยใช่ไหมครับ
จะปรับเปลี่ยนเป็นมวยสามยก
จะต่อยเอ่อแค่ สาม ยก แล้วก็จะมี หก คู่
ใน สาม ยกเนี่ยโดยกฎกติกาของมวยไทยไฟเตอร์ของเรา
เนี่ยจะเน้นความมันดุเดือดอย่างเดียว ไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ

เพื่อที่จะให้รายการมวยตรงนี้สนุกที่สุดเข้าใจง่าย
และที่สำคัญมีความมันมีความสะใจ
ในรายการมวยไทยไฟเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเต็มรูปแบบมวยไทย แต่ว่าเหลือแข่งขันแค่สามยก ครับ
ยกนะครับ เมื่อกี้นอกรอบผมคุยกับลีจิ้งลีจิ้งบอกมวยไทยล่ำเลยลุมพินีเนี่ยพี่เอกพอโดนนับเสียสองคะแนน
ปิดประตูแพ้ไปเลยแทบจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ แต่อันนี้คือสำหรับ

คนที่เอ่อโดนโดนนับเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาสู้ต่อเนี่ยโอกาสชนะกลับมายังมี ครับ ครับ
แล้วก็มวยทั้งหมดเนี่ยเอ่อเราจะส่งเสริมแต่มวยทุกคู่เนี่ยนะครับ
จะเป็นมวยที่บู๊ดุเดือดเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ
มวยถ้าไม่เดินเนี่ยนะครับเราไม่เอามาอยู่ในรายการนี้เลย
แล้วถ้าเดินชกในรายการนี้ต่อให้คุณแพ้ก็ได้ตังค์
สำหรับรายการ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราเนี่ยเราเรียกว่าเราเตรียมเอ่อของรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ครับ
ให้ทางนักนักมวยนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลพิเศษนะครับ
ซึ่งเราจะเรียกว่ารางวัล Fighter กับ Super Fighter

โดยรางวัล fighter เนี่ยจะได้เงิน ห้าพัน บาท

โดยเราจะให้สำหรับนักมวยที่ชกกันดูเดือดเผ็ดมัน
คู่ไหนมันรับไปเลย
รางวัล Super Fighter หมื่น บาทนะครับ
แล้วก็ถ้าคู่ไหนมันเอ่ออาจจะนิดนึงนะครับ ระดับครับ
ระดับหนึ่งเนี่ยก็จะรับรางวัล Fighter ห้าพัน บาท

คนชนะก็อาจจะไม่ได้รางวัลนี้ก็ได้นะครับ
แต่คนคนแพ้ที่เดินเดินหน้าสะใจนะครับ
สะใจเอ่อผู้ชม สะใจเอ่อทีมงาน

ชนะแต่ว่าต่อยสวยงามเล่นเชิง จังหวะสองไม่ได้
ได้ชัยชนะไปแต่อาจจะไม่ได้เงินรางวัล

ไม่ผมตอนนี้ตอนนี้ผมสงสัยว่าคือถ้า
ถ้าเจ็บตัวแล้วแล้วมันคุ้มเรื่องของแบบนี้ก็โอเค
แต่ถ้าเกิดแตกเนี่ยแตกนี่มีมีไหม มีมีรางวัล ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ อ่า ครับ สำหรับ แตก
แผลแตกของเราเนี่ยเราพิเศษอีกเหมือนกัน
แผลแตกเนี่ยเราจะให้ หนึ่งพัน บาท

ทั้งคนที่เอ่อทำแตกแล้วก็ คนที่ แตก ด้วย นะครับ แล้วพิเศษสำหรับคนแตก เรามีเย็บฟรีให้ด้วยฮะ คนทำอ่า แล้ว ถูก กระทำอ่าครับบริการ
ฟรี อ่าทีมงานมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอานักมวยมาขอขอ สักแผลก่อน มี บริการ ฟรีมีหมอสองคน เรียกว่า ทุกสัปดาห์เนี่ยน่าจะมีการออกแผลแตกทุกสัปดาห์เลย ครับ
จากสถิติที่เราเก็บมาซ้อมทำมา
นะครับ เออ นอกจากนั้แล้วมีเงินรางวัลอีกอะไรอะไรอีกไหมครับก็ แค่นี้คร่าวๆ
เนี่ย น็อก อ๋อน็อกก็มีเงินรางวัล
น็อกก็ได้เงินรางวัลอีก ห้า พันบาท โอ้โฮ ทุกอย่างเลยนะเนี่ย

ให้ต้องเดินไงต้องสู้กัน ไง อืม ใช่ ให้สู้จริงๆ
รายการเราทุ่มทุนเพื่อที่จะเอ่อให้เกิดความมันขึ้น นะครับแล้วก็ครับ
รูปแบบที่เราออกแบบมาทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เข้าใจง่าย
ครับ ให้เข้าใจง่ายคือไทยเดินหน้านะครับ
ถ้ามวยสูสีสูสีกันมวยเดินหน้าจะได้เปรียบจะได้คะแนนเยอะกว่า

นักมวยของเราเนี่ยเราก็มีการคัดสรรมาจากทั่วประเทศเลยนะครับ
เรียกว่า ไม่มี ไม่มีหน้าเสือนะครับ
แล้วก็เอ่อมวยต่างๆเนี่ยสามารถเสนอเข้ามาได้นะครับ ติดต่อตรงมากับทางรายการเลยก็ได้นะครับ

คันปากนี่คือเขาอยากจะให้มีการเย็บแผลบ้าง

ๆนะครับมาให้ผู้ชม

แล้วก็คราวนี้ก็เป็น

แฟนๆของแฟนๆ

พี่แดงก็พอสัมพันธ์พูดเลยนะครับ

พี่แดงเขาซ้ายคือ หนึ่งใน

มีคู่ที่ สาม คู่ สี่ และคู่

อะ ผมว่าไปที่คู่สามก่อน

ไผ่ตันเพชรจินดา คู่นี้อยากให้
พี่แดงเนี่ย บรรยายส
คุณความมันของคู่นี้หน่อย โอ้ถ้า

นะครับ ยืนใกล้กัน

เป็นไปไม่ได้ นะครับ

นะครับ อือหือก็น่า

ให้อะ เท่นะ เฮ้ยถ้าคุณ

ที่ว่า อาวุธเขา

ตามตำรามวยแล้วอะ

ก็เรียกน้ำย่อยกันไปคู่มวยถือว่าน่าติดตามน่าสนใจ ทุกคู่ครับผม

ไฟล์นี้มาออกทีวีช่องไทยรัฐนัดแรกเลย

ชีวิตนี้ไม่เคยถอยหลังให้ใครยกเว้นภรรยาที่บ้านคนเดียว

อ้าวพี่แดงบ้างพี่แดงฝากคำถามสุดท้าย
ฝากถึงแฟนมวยหน่อย ผมไปแย่งไมค์พี่
ก็อยากให้แฟนๆมวยนะ มาดูความมัน ที่เคยดูกันมานะครับ ครับ
ว่ามันแล้วนะ ตรงนี้ต้องมันกว่า ครับ
แล้วจะทวีคูณมันมันมันเรียกว่า
เอาความมันต้องเราเราต้องเปิดมาชมกันเลย

ณเวลาบ่ายสองเนี่ยมาดูกันให้ได้นะครับ

เราทีมงานทุกคนเนี่ยจะสร้างสรรค์มวยอย่างเงี้ยเข้ามาจัดนะครับ
แล้วก็ ยืนยันว่าจะนำมวยในกลุ่มพลังใหม่เนี่ยเข้ามาจัด

การันตีโดยผมแดงเขาทรายเลยว่า อ่า
นัดเนี้ยความมันเนี่ยฉีกทุกความมัน

ก็ชกที่เดิม
สตูดิโอมนตรีลาดพร้าวใครที่ไปที่นั่นเนี่ยชมฟรี
ส่วนใครที่ไม่ว่างไปก็ติดตามทางช่องไทยรัฐทีวี

บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับผม

ถ้านักมวยคนไหนไม่เดิน
พอลงมาจากเวทีเดี๋ยวให้พี่แดงขาวซ้ายกับดรนี่ตีน่อง

ช่วงท้ายนะครับก็เราก็คงจะบอกกันว่าย้ำอีกครั้งนะครับ
ว่าเราเจอกันบนหน้าจอไทยรัฐทีวี
วันที่ หก พฤษภาคมวันพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นอยากให้ทั้งสองท่านฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชิญชวนแฟนมวยหน่อยกับความพร้อมครั้งนี้
สำหรับคู่มวยนะครับที่เราเตรียมเอาไว้เน
ก็จะเป็นคู่มวยที่สูสี
แล้วก็ทุกคู่เนี่ยพร้อมจะระเบิดความมันนะครับ
เรียกว่าถ้าเปิดไทยรัฐทีวีช่วงเอ่อสองโมง นะครับถึงสี่โมงเย็นเนี่ยครับ
ท่านจะไม่อยากลุกออกจากหน้าทีวีไปที่ไหนเลย

จะมีเรื่องที่สนุกและเกินความคาดหมาย

รออยู่ในหน้าจอทีวีครับ

ทีมงานไทยรัฐทีวีในการถ่ายทอด
ก็พร้อมนำเสนอทุกความมันบนเวที

เราจะได้เห็นศิลปะแม่ไม้มวยไทย ครบทุกรูปแบบอืม
ในอนาคตผมว่าอาจจะมีเงินรางวัลพิเศษสำหรับ
นักมวยที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ศอกกลับอะไรอย่างเงี้ยคือเสน่ห์รายการนี้มันมีมันมีกติกาแทรกที่มันให้ทำให้นักมวยมันมีโจทย์นอกเหนือว่า
นอกจากเราเดินแล้วเนี่ยมันต้องคิดอะไรเยอะด้วย

จากความมันก็คือเนี่ยสิ่งที่ผมว่าลูกหลานชาวไทยน่าประทับใจ
ภูมิใจว่าได้เห็นการออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยอย่างแท้จริง
ครับ อ่าเดี๋ยวก็คงมีการพัฒนากันต่อไปนะครับแต่ย้ำอีกครั้งนะครับ
ฝากไว้พรุ่งนี้หกพฤษภาคมนะครับวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ รับประกันความมัน มวยมันดูฟรี การันตีมีน็อก
นี่คือโซโลแกนของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

ผมบอกให้คุณเอกบอกหน่อยว่าคู่ที่เหลือนอกเหนือสามคู่นี้มีอีกไหม
ใช่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมพูดไปสามคู่แต่ว่าที่ไม่มาอีกสามคู่เนี่ยเอาตั้งแต่โปรแกรมคู่แรกเลยนะ
คู่แรกเปิดหัวมานะครับเพชรมังกรกกลั่นบุตร
จะเจอกับวีโก้สอด่านชัยนะครับ

คู่ที่สองเนี่ยแจ็คนนแดงยิมเจอกับยอดนักรบ
ก้าวไกรยิม หกสิบห้าจุดห้า นะครับ

แล้วก็คู่ที่สี่ดาบทงชธนาทิพย์

คู่ที่ห้านะครับเป็นคู่เอกนำรายการอย่างที่เรียนไปนะครับ

เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่น่าติดตามมากนะครับ

เป็นการเจอของเพชรพัทยาเพชรอาศิระ

ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ปิดท้ายรายการนี่โอ้โหก็ยังเปลี่ยนช่องไปไหนไม่ได้นะครับ

เขาทรายเอาเสกสรรมาต่อยด้วย ต้องมีสักครั้ง อ่า ไม่ แน่นะ มี มีมีมีมีมี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ๋อมีมี เอ้ย มี มีคุยนอกรอบแล้วเหมือน เหมือน กับสนใจน่าสนใจอยู่นะ เฮ้ย เรา เราเราเราเราเตรียมมวยไว้เอ่อหลากหลายนะครับ ครับ
ก็รอดูนะครับว่าทุกสัปดาห์เนี่ย
เราก็จะมีความความมันความสะใจนะครับ
นักมวยก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาตลอดเวลา
เอาละครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับย้ำอีกครั้งห้ามพลาด

เราสี่คนนะครับพร้อมกับทั้งโปรโมเตอร์นักมวยแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ห้ามพลาดศึกมวยไทยสามยกสุดมัน
ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงตรง รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เริ่มวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมนี้ พบกับ
ชรมังกรกอกลั่นบุตร เจอกับวีโก้สอด่านชัย แจ็คนนแดนยิม

บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรเจอกับไผ่ตันเพชรจินดา
หนุ่มเทพพุ่มพันธุ์ม่วงเจอกับกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมน
มวยคู่รองเอก ดาบธงชชนาทิพย์ปะทะวสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้าง
มวยคู่เอกประจำรายการเพชรพัทยาเพชรอาศิระเจอกับเฉียบคมอารักขา
ศึกมวยไทย สาม ยก หก คู่จัดเต็มถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
เริ่ม หก พฤษภาคมนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง